กลับมาในช่วงนี้เราสองคนยังไม่ไปไหนนะ
คึกคักอยู่เช่นเคยนะคะ
ในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่ง
ผมไปดูเรื่องราวของข้าวหลาม
เขาบอกว่าที่นั่นที่จังหวัดนครปฐม

เพราะว่าเขามีวิธีขายที่แบบว่าเรียกลูกค้าให้สนอกสนใจ
และที่สำคัญข้าวหลามที่นั่นก็อร่อยไม่แพ้กันด้วย

ขออีกทีได้ไหม คุณผู้ชมครับฟังแต่เสียงใครจะคิดว่า
คนขายข้าวหลามวันนี้จะเป็นชายร่างใหญ่กำยำนี่ที่
เห็นนี่เห็นไหม เสียงแหลมกว่าดิฉันอีก ลองฟังดูนี่แหละ
สาม ปีนะครับที่เปล่งเสียงตะโกนเรียกลูกค้าอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์
ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
เรียกเชิญชวนลูกค้าเข้ามานี่มีงงกันบ้างครับ

ส่งเสียงหวานกล้องกลางวันคล้ายกับสาวประเภท๒

เรียกลูกค้าให้มาอุดหนุนข้าวหลามนะครับ
ข้าวหลามมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า

ข้าวหลามมาแล้วจ้า

ซึ่งเวลาที่คุณพี่วิรัติเปล่งเสียง
เรียกลูกค้าก็ได้ผลชะงักเลยทีเดียว
เพราะว่ามีคนหยุดหันมองเลยเดียว
คอแทบพลิกเลย

แกบอกว่าถ้าใช้เสียงปกติแล้วเนี่ยขายไม่ออก

ขายดีไม่เชื่อไปลองฟังเสียงแกดูครับ
พี่แกยืนยันนะมีครอบครัวแล้วด้วย

แล้วแกเป็นคนน้ำเสียงดีน่ารัก
นี่แหละครับคุณพี่วิรัตินะครับ
ยังบอกอีกว่าที่ร้านจะทำข้าวหลามขายเอง

บะจางข้าวเหนียวข้าวขาวดำอ่า

สมัยก่อนทำขนมให้ออกไปขายที่ตลาด

ทำให้หลายคนจำได้ว่าร้านนี้เป็นร้านของคุณพี่
แล้วติดใจในรสชาติก็จะกลับมาแวะซื้อ

จะพาคุณผู้ชมไปติดตามอาชีพคนตกกุ้ง
ที่อยู่คู่กับจังหวัดสมุทรสงครามมาอย่างช้านาน
และปัจจุบันก็เหลือคนที่ทำอาชีพนี้เพียงสี่ร้อยคนเท่านั้น
ติดตามได้กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ

ผมจะพามาดูวิถีชีวิตของผู้คน

ซึ่งนั่นก็คืออาชีพคนตกกุ้ง
ที่มีการทำกันมาหลายชั่วอายุคนนะครับ
วันนี้ผมจะพาไปดูอาชีพของคุณลุงวิรัตนะครับ
เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับว่าจะมีความยากง่ายอย่างไรบ้างครับ
วันนี้จะพามารู้จักกับอาชีพคนตกกุ้ง
อาชีพที่อยู่คู่กับชาวจังหวัดสมุทรสงคราม
มาหลายชั่วอายุคนที่คลองแขวอ้อม
ที่กั้นกลางระหว่างอำเภอบางคนที
และอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามครับ
ในบรรยากาศยามค่ำคืนที่เย็นสบายแบบนี้

ก็จะพบกับคนตกกุ้งทั้งสองฝั่งคลองแควร์อ้อม
หนึ่งในนั้นคือลุงวิรัติสุดเสวกอายุ หกสิบ ปี
นั่งตกกุ้งอย่างใจเย็นใต้สะพานข้ามคลอง
วิรัติบอกว่าทำอาชีพตกกุ้งมาตั้งแต่อายุสิบปี
เนื่องจากขาพิการไม่สามารถทำอาชีพอะไรได้
สมัยนั้นก็มีเพียงอาชีพตกกุ้ง
ที่พอหารายได้ให้กับลุง
จึงฝึกและหัดเรื่อยมาจนสามารถทำเป็นอาชีพทำรายได้
หาเงินเลี้ยงครอบครัวมาจนถึงปัจจุบัน
ในแต่ละวันลุงวิรัติจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนเรือ

บางครั้งอยู่นานถึงครึ่งเดือนเลยก็มี
เพราะฉะนั้นบนเรือก็จะเป็นทั้งที่นอนที่กินที่พักผ่อน
และที่หาเงินไปในตัวครับ

ในเรือนี้ก็คือมีครบทุกอย่าง

มีอะไรบ้างครับลุง ฮะ

วิธีการตกกุ้งของลุงวิรัติก็จะใช้เหยื่อ
มีทั้งไส้เดือนและกุ้งฝอยที่จับได้ในช่วงน้ำลด

พอใส่เหยื่อก็ห่อนเบ็ดลงคลอง
นั่งรออย่างใจเย็นจนกว่ากุ้งจะกินเหยื่อ
ขอบอกเลยครับว่าอาชีพนี้ต้องใจเย็นจริง

และไม่รู้ว่าจะได้กุ้งกลับบ้านไปขายหรือไม่
แต่วันนี้ดูเหมือนโชคจะเข้าข้างลุงวิรัติครับ
เพราะตอนนี้ลุงตกกุ้งได้แล้ว ห้า ตัว
นั่นก็แสดงว่าลุงมีเงินแล้วในวันนี้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อย บาท

หากนำน้ำหนักมารวมกันได้มากกว่า หนึ่ง กิโลกรัมแน่นอน
หากไม่เชื่อคุณผู้ชมก็ดูเลยครับว่าตัวใหญ่ขนาดไหน
ปัจจุบันกุ้งแม่น้ำที่ตกได้จะขายในราคากิโลกรัมละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท
อันนี้ราคาส่งพ่อค้าคนกลาง
แต่หากพ่อค้าคนกลางนำไปขายอีกทอด
ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียวครับ
วิรัติบอกว่าจะทำอาชีพนี้ไปจนกว่าจะไม่มีแรง
เพราะทุกวันนี้ยังคงเป็นกำลังหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวอยู่
หากจะเลิกก็ไม่รู้จะทำอาชีพอะไรและก็รักในอาชีพนี้
อยากอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้รู้จัก
เพราะปัจจุบันมีคนทำอาชีพนี้เพียงประมาณ สี่ร้อย คนเท่านั้น
ใจเราไม่ร้อนนะ ทำไอ้พวกนี้ต้องใจเย็นๆ
สบายใจถึงจะได้กุ้ง
ถ้าใจร้อนไม่ได้กุ้ง ยกหลุดมั่งอะไรมั่งนะ
เดี๋ยวก็ใจเสียไม่ได้
ประกอบด้วยกุ้งกล้ามกรามกุ้งกล้ามเหลืองและกุ้งนางหรือกุ้งไข่
สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าคุณภาพน้ำของที่นี่

และแม่น้ำในคลองยังใสสะอาด
รวมถึงอาชีพตกกุ้งก็ไม่ได้ทำให้กุ้งแม่น้ำหมดไป
เพราะจับได้จำนวนน้อยและจับเฉพาะที่มีขนาดใหญ่เท่านั้น
สนับสนุนในการสร้างอาชีพวันนี้ครับ
ให้กับคุณลุงวิรัตสุขเสวกนะครับ
หมดเวลาแล้วนะคะปีใหม่นี้ก็ขอให้
คนไทยเชื้อสายจีนรวมไปถึงคนไทยทั่วประเทศนะคะ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ